กลับมาในกรุงเทพบ้านเราค่ะไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
ในซอยราชวิถีซอยหกใจกลางกรุงเทพไปนะนักวิ่งเข้าไปซ้อมวิ่งในซอยตรงนี้แหละค่ะ
คุณกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เดี๋ยวดูนะคะนักวิ่งมาแล้ว
แล้วผู้ชายคนนั้นที่ตามมาเหมือนจะคุยอะไรสักอย่างแล้วสักพักนี่ไง
ป้าบเขาให้กลางลำตัวนักวิ่งคนนี้ล้มทั้งยืนแล้วซั่วขาว
เสื้อขาวที่เดินมาเป็นพลเมืองดี
พอเห็นท่าไม่ดีเอาโทรศัพท์ออกมาโทรไปหาหนึ่งหกหกเก้าสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งเรื่องที่ไม่คาดฝันลำดับต่อมาก็เกิดขึ้น
เพราะหลังจากที่นักวิ่งโดนทำร้ายร่างกายไปแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งพลเมืองดีลักษณะคือเหมือนจะเข้าไปช่วยค่ะ

หลังจากนั้นพลเมืองดีเสื้อขาวเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงานนะ
เข้าไปช่วยนะฮะเข้าไปช่วยแล้วสักพักหนึ่งไม่นานนักค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมไฟแว๊บมามอไซค์มาแล้ว
มีผู้ชายสองคนค่ะกลับมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วไปทำร้ายร่างกายพลเมืองดีเสื้อขาวชุดขาวนั่นแหละค่ะ
แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเสื้อขาวที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยโดนรุมยำนะคะ
คือเขาก็พยายามที่จะบอกแล้วว่าเขาไม่เกี่ยวนะ
ผมเปล่า นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมากันอีกหลายคนเลย
คนที่ถ่ายคลิปพยายามตะโกนห้ามนะ
แล้วนี่คือใจกลางกรุงเทพมหานครป่าเถื่อนมากเลย
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนักวิ่งที่โดนทำร้ายร่างกายคนแรกเนี่ย
ออกจากวงบาธาหลุดออกมาได้แล้วก็วิ่งหนีไปค่ะ
วิ่งหนีไปคนที่โดนทำร้ายแทนนี่ไปแล้วไปแล้ว
คนที่โดนทำร้ายแทนก็คือพลเมืองดีนะคะ
เขาอุตส่าห์เข้าไปช่วยแล้วไปทำร้ายเขาทำไม
สะบักสะบอมเลยก๊อฟ โอ้น่วมอะ
ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นพลเมืองดีทั้งที
กลายเป็นว่าเจ็บตัวแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เผื่อใครที่ต้องไป ใช้บริการแถวนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามคนเจ็บค่ะ
แล้วก็พลเมืองดีที่โดนทำร้ายร่างกาย
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงดึกคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
คนเจ็บเป็นนักวิ่งค่ะแล้วก็เป็นนิสิตด้วย
นิสิตปริญญาเอกวัยสามสิบสี่ปีออกมาซ้อมวิ่ง
คงเห็นว่าไม่ค่อยมีคนไงก็เลยออกมาซ้อมวิ่งนะคะ
หูฟังวิ่งตามปกติจู่ก็โดนใครไม่รู้เข้ามาเตะทำร้ายร่างกาย
ส่วนพลเมืองดีผู้ชายชุดขาวก็เพิ่งจะกลับมาจากทำงาน
พอเห็นท่าไม่ดีเห็นเหตุการณ์ก็โทรหา๑หก
เพื่อที่จะให้คุณหมอหรือว่ากู้ภัยเข้ามาดูอาการคนเจ็บ
แต่จังหวะนั้นมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสมทบ
รุมกระทืบเขาพลเมืองดีนะคะนักวิ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บกรามหักพูดไม่ได้
ต้องมัดฟันเอาไว้นะคะแล้วก็เสียค่ารักษาพยาบาลไปถึงสามแสนบาท โอ้โห
ส่วนพลเมืองดีบาดเจ็บจากการถูกต่อยทั้ง
แล้วจะบอกว่าทั้งคู่ไปแจ้งความไว้ที่สอนอดินแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับกลุ่มชายที่ปรากฏในคลิปมาก่อนค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุนะคะตำรวจพยายามติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคนในชุมชนซอยราชวิถีหกเนี่ยเขากลัวนะเขากลัวว่าเขาเนี่ยจะไม่ปลอดภัย
เพราะจู่วันดีคืนดีเห็นไหมคะมาเกิดอะไรแล้วขวาเนี่ย นักวิ่งที่เป็นคนที่ถูกทำร้ายคนแรกเนี่ย
แต่ไม่น่าจะตามคนร้ายยากนะเพราะว่าก็เห็นหน้าเห็นพฤติกรรมชัดเจนนะ

หลายคนด้วยในภาพเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยผู้หญิงด้วยมาช่วยกันเนี่ยฮะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
เท่าที่คนที่เป็นนักวิ่งเล่าให้ฟัง

ใช่ไหมเดี๋ยวนี้หูฟังคือมันตัดเสียงรบกวนภายนอกหมดเลย
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้นะว่าใครจะมาเข้าใกล้เรานะคะ
ก็ใครที่จะไปวิ่งในสวนสาธารณะหรือว่าพื้นที่แบบนี้
ท่านใส่หูฟังท่านต้องระวังด้วยนะคะ